เดินทางไปถึงที่ญี่ปุ่นเพื่อทำศึกชิงแชมป์โลกแล้วก็ชัชชุออนโมกศรีถือเป็นข่าวดี
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ไปถึงที่สนามบินคันไซที่ญี่ปุ่น

และหลังจากถึงที่ญี่ปุ่นค่ะก็ใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เดินทางไปยังเมืองโกเบนะคะสถานที่แข่งขัน
ร่วมกับเกาหลีใต้รัสเซียตรินิแดดแอนโตเบโกสหรัฐอเมริกาแล้วก็อาเซอร์ไบจานค่ะ
แล้วก็อย่างที่พี่เจบอกไปนะคะข่าวดีของนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย
นั่นก็คือบุ๋มบิ๋มชักชุโอนมกศรี
ที่เจ็บตั้งแต่ในเกมการแข่งขันเอเชียนเกมนะคะ
กลับมาติดทีมชุดนี้หลังจากได้พักในศึก เอ วี ซี ครับนะคะ
ทดสอบล่าสุดสามารถวิ่งได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ก็คาดว่าภายในสองวันนี้ก็จะสามารถกลับมาร่วมซ้อมกับทีมได้ตามปกติค่ะ
ซึ่งเกมแรกนะคะไทยก็จะเจอกับเกาหลีใต้ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะ